ปลายฝนต้นหนาวคุณผู้ชมตามชาวบ้านที่จังหวัดชายภูมิเขาไปเก็บเห็ด
เอาไปประกอบอาหารเป็นเมนูเด็ดกันดีกว่าค่ะ ดูสิว่าจะได้เห็ดอะไรและเอาไป
ทำเป็นเมนูอะไรยังไงได้บ้างนะคะ ใช่แล้วค่ะ อยากได้เห็ดต้องเข้าป่านะ
เก็บเห็ดกันดีกว่าไปที่บริเวณป่าค่ะซึ่งเป็นไร่นาของชาวบ้าน
บ้านหนองไผลล้อมนะคะอยู่ที่ตำบลกุดตุ้มอำเภอเมืองจังหวัดชายภูมิ
ไปพบกับคุณยายตระกูลสมางชัยอายุเจ็ดสิบห้าปี
แล้วก็คุณตาวิสุทธิ์สมางชัยนะคะก็พากันนั่งเก็บเห็ดใส่ตะก้าอย่างนี้เต็ม
ตะก้าเลยเอาอุปกรณ์ไปด้วยมีไม้หรือว่ามีดแหลมนะ
แล้วก็ที่สำคัญห้ามลืมตะกร้า ใช่จริง เออไม่งั้นจะใส่อะไร
ใส่ตะกล้ามานี่แหละนะคะออกไปเก็บเห็ดตามชายป่า
เอาไปปรุงอาหารแล้วก็ส่งขายนะจ๊ะครับซึ่งชาวบ้านส่วนใหญ่เนี่ย
เขาใช้เวลาว่างจากการทำไร่ทำนาพากันเข้าป่าไปเก็บเห็ดมาปรุงอาหาร
ก็คือมาประกอบอาหารแล้วก็ส่งไปขายคือถ้ามันเยอะ
ก็เอาไปขายเพิ่มรายได้ให้ครอบครัวได้ด้วย
วันหนึ่งเนี่ยก็ห้าร้อยถึงหนึ่งพันบาทอยู่นะคุณยายนะคะ
คุณยายกล่องวงนาราอายุเก้าสิบห้าปีเป็นเจ้าของไร่นาตรงนี้นะ
คุณยายบอกว่าชอบเก็บเห็ดป่ามาปรุงเป็นอาหารซึ่งพื้นที่ไร่นาตรงเนี้ยค่ะ
มีฝนตกลงมาในช่วงปลายฝนเนี่ยฝนมันเยอะ ครับ
ก็เลยทำให้เห็ดป่ามันออกดอกชูออกมาเต็มไปหมด ยายเขาบอกไหมว่ามีเห็ดอะไรบ้าง
มีเห็ดละโงกอะหลานมีเห็ดขาวด้วยนะ
มีละโงกขาวละโงกเหลืองเห็ดเห็ดโคนขาวก็มี
เห็นรวมโอ้เยอะแยะอีกอย่างหนึ่งอันนี้ยายไม่รู้อันนี้ยายไม่รู้
เห็ดไข่ หนูก็ไม่รู้อะยาย อ้าวไม่รู้ เห็ดไข่
ใครคะเห็ดไข่ ก็ก็ก็ยายบอกไงว่านี่เห็ดไข่ ก็ไม่รู้
เอาก็บอกไงยายไม่รู้ เห็ดยายเห็ดยายก็ได้เอา
หลายเห็ดหลายเห็ดมีเห็ดไข่เห็ดโคนขาวเห็ดอื่นเยอะแยะมากมาย
โคนขาวเนี่ยยายบอกโอ๊ยรสชาติอร่อยเอามาทำเป็นเมนูเด็ดได้
อย่างเช่นแกงเห็ดโคนใส่หน่อไม้สดแบบนี้หมกเห็ดก็ได้
เอาไปขายก็ได้ราคาดีกิโลกรัมละสี่ถึงห้าร้อยบาทเลยนะจ๊ะ
สรุปที่อ่านมาทั้งหมดเนี่ยนะคำถามเห็ดใคร ก็บอกว่าไม่รู้
ไม่ต้องถามแล้วไม่ใช่เห็ดใครเอาไปทำอะไรอร่อย
เขาไปเก็บมา อยู่ในไร่ของยาย

ไม่มีปัญหาคนมีปัญหาคุณ
เออเอาเมนูดีเพื่อสุขภาพ
ก็ดูกันไปนะคะคุณผู้ชมนะ